ข่าวต่อไปทั้งสองท่านคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าหัวขโมยในตาเป็นสับปะรดเลยนะครับ

แล้วคนคนนี้ไม่ควรจะเป็นหัวขโมยเลย
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

กล้องวงจรปิดพระเอกตัวจริงจับภาพไว้ได้ชัดเจนเลย

ไปขโมยของในรถคันนี้ครับ รปภแท้
นี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดบนอาคารจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับ

เดินมาตรวจความเรียบร้อยอยู่ดีบนอาคารจอดบังเอิญเห็นรถเก่งคันนี้ไม่ได้ล็อกประตู
ลองเปิดเปิดปิดปิดเดินรอบๆอยู่ดูลาดเหลาแทนที่
จะไปแจ้งเจ้าของว่าท่านลืมล็อกรถนะ เขากลับมา ผันตัวเป็นโจร
ฮะเปิดประตูเข้าไปขโมยของในรถแล้วก็หยิบอะไรบางอย่างติด
มือมานะครับหลังจากนั้นก็ทำท่าทีเดินวนเวียนรอบรอบรถอยู่หลาย
รอบเลยนะเปิดประตูฝั่งท้ายทีเปิดประตูฝั่งขวาทีส่องอยู่แต่
รถคันนี้ไม่ยอมไปไหนคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับเจ้าของ
บอกข้อความออกบอกว่ายามขโมยเงิน โดยเหตุเกิดที่คอนโดมิเนียมแห่ง
หนึ่งย่านบางแคครับเจ้าของรถจอดแล้วลืมล็อกแถมวางของมีค่า
เอาไว้ด้วยอันนี้ต้องระวังนะครับเจ้าของรถรปภเลยเปิด
เข้าไปขโมยของครับแต่หลังจากนั้นไม่นานเจ้าของโพสต์ก็
อัปเดตครับบอกว่าจับได้แล้วนะรปภที่แปลงร่างเป็นโจรเป็น
หัวขโมยคนนี้เนี่ยเพราะว่าจำนวนด้วยหลักฐาน มายกมือไหว้ ค่ะ
ปลกปลกแบบนี้ฮะเนี่ยฮะซุดคุกเข่าไหว้เรียบร้อยทีเดียวบอกว่าเดี๋ยว
จะคืนเงินให้แต่มันไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับความผิดมัน
สำเร็จไปแล้วเจ้าของรถไม่ยอมความครับจับส่งตำรวจดำ
เนินคดีครับ คงเป็นไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ารปภเพราะว่าทำ
แบบนี้มีประวัตินะครับความโลภบางตาแท้ครับ